โอ้คุณตาไปแจ้งตายให้กับคุณลุงท่านหนึ่ง

ตำรวจบอกว่าคุณลุงนี้ตายแล้วนี่
แจ้งความไว้ตั้งแต่นานแล้วเหมือนกัน

ช่วงบ่ายวานนี้นะครับคุณตาภูวเดชสมอุ่นจาน
ได้นำศพของคุณลุงสุธีบุญญานิต
ญาติที่เสียชีวิตจากโรคพิษสุราเรื้อรัง
ไปลงบันทึกประจำวันกับตำรวจสพศรีราชาจังหวัดชมบุรี

ใครเกิดใครตายก็ต้องแจ้งใช่ไหม

ดังนั้นเมื่อคุณลุงสุธีตายก็ต้องเอามาแจ้งไว้
กับตำรวจสพศรีราชาชนบุรีจำไว้นะที่ชนบุรีนะ
ปรากฏว่าตำรวจตกกระใจ
ตำรวจบอกอ้าวคุณลุงสุธีแกตายแล้วนี่
คุณตาบอกตายได้ไงก็ได้เพิ่งตายเอง
ตำรวจบอกก็เนี่ยชื่อของลุงสุธีถูกแจ้งตายไว้แล้ว
ที่จังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่ปี

เดี๋ยวก่อนนะชนบุรีกับเชียงใหม่

แล้วก็คุณตาภูวเดชบอกอ้าวลุงสุธีเนี่ยเพิ่งตายเอง
จะไปตายได้ไงตั้งแต่ปี๕๙นะครับ
อะคุณตาภูวเดชเล่าให้ฟังว่าคุณลุงสุธีเนี่ย

ก็เลี้ยงกันมาตั้งแต่เด็กมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเลขที่เจ็ดสิบ
ถนนแนบเคหาดอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขัน
เมื่อลุงสุธีโตขึ้นก็ไปลงเรือประมงหายไปนานเลย
แม่ยายขายบ้านแล้วนะฮะ
และคุณตาภูวเดชก็ย้ายครอบครัวไปอยู่ที่ตำบลสรรปูเลย

โดยอาจจะมีชื่อของคุณลุงสุธีติดไปในทะเบียนบ้านด้วย
ต่อมาผู้ใหญ่บ้านสรรปูเลยได้มาแจ้งให้คุณตาเนี่ยนะ
อ้าวคัดชื่อออกจากทะเบียนบ้านหน่อย
เพราะว่าไม่เห็นว่าลุงสุธีจะมาอาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เลย
ดังนั้นตาภูวเดชคุณตาคัดชื่อของคุณลุงสุธีออกไปไหม
นะครับเพื่อเรื่องของการจัดระเบียบเรื่องของทะเบียนด้วยนะครับ
จากนั้นคุณตาภูวเดชและครอบครัวก็ย้ายมาอยู่ที่ตำบลสุรศักดิ

เมื่อวันที่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมา
ได้มีคนนำตัวของคุณลุงสุธีมาส่งไว้ที่หน้าบ้านของคุณตาภูวเดช
ในสภาพมอมแมมเลอะเทอะแล้วก็มีโรคประจำตัวหลายโรค
คุณตาภูวเดชก็เลยให้การดูแล
จนคุณลุงสุธีก็มาเสียชีวิตลงเมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคม
ก็เลยมาลงบันทึกประจำวันไว้
แต่ตำรวจกลับแจ้งว่าคุณลุงสุธีบุญญานิตเนี่ย
เคยถูกแจ้งตายไว้แล้วที่จังหวัดเชียงใหม่
เมื่อปลายปี ห้าเก้า นั่นเองครับ
ตำรวจบอกว่าต้องตรวจสอบอีกครั้ง
ว่าใครเป็นคนแจ้งชื่อตายซ้ำซ้อนนี้
และจะได้ส่งศพคุณลุงสุธีไปตรวจพิสูจน์ที่โรงพยาบาลตำรวจ

เพราะตอนนี้ทางคุณตาภูวเดชเอง
ก็ยังไม่สามารถนำศพของคุณลุงสุธีเนี่ย
ไปประกอบพิธีทางศาสนาได้

เรื่องที่ต้องตรวจสอบหลายอย่าง
ทั้งเรื่องของทะเบียนทั้งเรื่องของการแจ้งตายด้วยนะฮะ

ตกลงเป็นลุงสุธีหรือเป็นญาติตัวจริงหรือเปล่า
เพราะกลับมาคนละสภาพกันแล้วนะฮะ